แต่คราวนี้มีอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กัน
เรื่องนี้เดี๋ยวให้คุณรสรินพาไปดูหน่อยเพราะวันนี้ใส่ชุดแดงเนี่ย

ใช่แล้วค่ะคดีของหญิงไก่นะคะวันนี้เหยื่อของคดีหญิงไก่นะคะ
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบปรามนะคะ
ว่าหญิงไก่นั้นแจ้งความเท็จหรือไม่นะคะ
รวมถึงให้ตรวจสอบพฤติกรรมของหญิงไก่ว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ด้วยค่ะ
นายสงการอัจฉริยทรัพย์นำนางประภาพรทองเฟื้อง นายชูเกียรติใจกล้า
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของนางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อยเนี่ยนะคะ
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนางมนตราหยกรัตนาการ
หรือว่าคุณหญิงไก่อดีตนายจ้างในฐานความผิดแจ้งความเท็จ
พร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้ก่อเหตุลักทรัพย์ตามที่นายจ้างได้แจ้งความดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
โดยนางประภาพรเล่าว่าตัวเองแล้วก็สามีพร้อมกับน้องก้อยซึ่งเป็นลูกสาวเข้าทำงานที่บ้านของหญิงไก่ได้เพียงสิบวัน
หญิงไก่ก็พยายามที่จะขอให้ยกบุตรสาวของตัวเองให้เป็นลูกบุญธรรมเพื่อที่จะให้ไปทำงานดูแลผู้ใหญ่ที่ฮ่องกงนะคะ
โดยอ้างว่าจะได้รับค่าตอบแทนครั้งละ สองถึงห้า ล้านบาท
แต่ตัวเองแล้วก็สามีไม่ยินยอมทำให้หญิงไก่ข่มขู่ว่าจะฟ้องร้อง
ดำเนินคดีฐานลักทรัพย์นายจ้าง
ทำให้ตัดสินใจเก็บของใช้ส่วนตัวออกทางบันไดหนีไฟ
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้นำทรัพย์สินของหญิงไก่ติดตัวออกมาแต่อย่างใด
ไปฟังเสียงของแม่ของน้องก้อยกันค่ะ
ที่ดิฉันมาวันนี้เพื่อมาร้องขอความยุติธรรมให้กับครอบครัว
ในสิ่งที่ครอบครัวของเราไม่ได้กระทำแต่เราคือผู้ถูกกระทำ
ขอบคุณมากนะคะ เขาอ้างตัวเป็นคุณหญิงค่ะนายจ้างคนนี้
แล้วเขาก็ข่มขู่ตลอดค่ะ
ขณะที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์เตรียมประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะ
เพื่อสอบถามข้อมูลว่าหญิงไก่มีพฤติกรรมเข้าข่ายอยู่ในขบวนการ
การค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือไม่แล้วก็เตรียมนำหลักพยานหลักฐาน
แล้วก็พยานบุคคลอีกสิบห้าปากเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
รวมทั้งอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะแจ้งความหญิงไก่
ในข้อหามินสถาบันเพิ่มเติมด้วยหรือไม่
ขณะที่นางสุพัชชาสุธิพลรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ได้นำนางสาวจันทนาโฆษคงไทย
แล้วก็นายธนาทิพย์ศรีสิงห์สองสามีภรรยาชาวแม่ห้องศร
ที่เคยถูกนางมนตาอดีตนายจ้างหรือว่าหญิงไก่
แจ้งความในข้อหารักทรัพย์เข้าให้ข้อมูล
แล้วก็เป็นพยานในคดีดังกล่าวค่ะ
เคยทำงานกับหญิงไก่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพัน
ถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
สารพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีกับหกเดือน
หลังจากที่พ้นโทษออกมาก็ไม่สามารถหางานทำได้อีกนะคะ
เนื่องจากว่าเคยตกเป็นผู้ต้องหาลักทรัพย์นายจ้างทั้ง
ทั้งที่ว่าตัวเองไม่เคยก่อเหตุค่ะ
เขาจะแนะนำตัวเองว่าคุณหญิงค่ะ
คือว่าแบบคุณหญิงแนะนำให้กับพ่อกับแม่หนูได้รู้จักนะคะ
ให้ไปเรียนที่กรุงเทพอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือว่าพ่อแม่หนูก็แบบตกลง
นึกว่าแบบไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ

รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนบอกว่า
เตรียมที่จะเข้าช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกหญิงไก่

แล้วก็จะมีการตรวจสอบว่าพฤติกรรมของหญิงไก่
ข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ด้วยค่ะ
นั่นคือในฝั่งของเหยื่อที่ถูกดำเนินคดีโดยหญิง ไก่ ค่ะ
วันนี้ก็เข้าไปพบกันกับตำรวจนะครับพร้อมกับทนายความ